ผู้ชมค่ะนี่เจอคนแบบว่าดาราคู่รักไปแล้วใช่ไหมอันนี้ก็มีดาราคู่รักเหมือนกันแต่ว่าเขาจับมือกันปังมากเลย
เจ้าพ่อเจ้าแม่งานพรีเซนเตอร์นี่ต้องมีงานเดี่ยวก็ว่าปังแล้ว รับงานคู่โอ้โหปังปุริเย่นะจ๊ะกระแสดีไม่มีตกจริงๆ
มาที่คู่แรกกันดีกว่านะคะพี่เวียแล้วก็เบลล่านั่นเองถ้าพูดถึงพี่เวียคุณผู้ชมค่ะ
นับนะจะบอกเลยนับนิ้วนี่ไม่พอแล้วนะโพสต์งานผลงานของพรีเซนเตอร์ตัวเองเนี่ยไปสิบกว่าตัวเลยคุณผู้ชม
โอ้โหเยอะมากนี่คือหน้าจออันนี้เยอะจริงคุณผู้ชม
เตอร์มาหลายปีติดแล้วคุณผู้ชมค่ะ

ปีนี้เราได้เห็นผลงานโฆษณาทั้งเก่าแล้วก็สินค้าใหม่

ตัวเห็นจะได้ ประมาณ

และถึงแม้จะแยกกันปังนะคะเพราะว่าอยู่กันต่างช่อง
แต่ก็ยังมีงานพรีเซนเตอร์แพ็คคู่ค่ะ

งานก็รุ่งรักก็รักจริงค่ะคู่นี้

ที่พากันพุ่งทะยานเฮงทั้งผลงาน
แฮปปี้ทั้งเรื่องหัวใจนี้เลย
พี่แบร์กับน้องยายาติดโผล่มาด้วยคุณผู้ชมแล้วคือน่ารักพี่แจ๊ค

คืองานพรีเซนเตอร์ของณเดชน์เนี่ยแน่นเหมือนเดิมค่ะ
ไลด์ดูผลงานที่เจ้าตัวได้โพสต์ลงไอจีก็ประมาณสิบตัวเข้าไปแล้วคุณผู้ชม
โอ้แล้วพี่แบร์ก็ยังเนื้อหอมต่อเนื่องนะเสมอต้นเสมอปลายเลยนะฮะ

อย่างที่ขวัญบอกคู่นู้นหัวจดเท้าได้หมดเลยนะฮะ

พูดได้คำเดียวว่าแน่นลืมนะคะคุณผู้ชม
เอาจริงคุณผู้ชมน้องยายาเนี่ยก็นางเอกตัวท็อปเนาะรู้กันอยู่
โผล่เจ้าแม่พรีเซนเตอร์ทุกปีเช่นเดียวกันค่ะ
ปีนี้นับมาคร่าวนะไม่ได้ใช้นิ้วทั้งหมดนับนะ
เพราะว่าต้องยืมเพื่อนมาแล้วคุณผู้ชมแต่แตะไปยี่สิบตัวเออนะฮะไม่ธรรมดาค่ะ
แม้ว่าผลงานละครคู่กันเนี่ยยังไม่ได้มีให้เห็นช่วงนี้นะคะ
แต่ว่าแฟนก็ได้ชมความหวานผ่านผลงานโฆษณากันอยู่บ้าง
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ความหวานในจอเนี่ยจะสู้ความหวานจริงนอกจอได้หรือเปล่าพี่แจ๊
นะคะมีคู่ของพี่แบร์กับน้องย่าไปแล้วค่ะ
ต้องมีคู่นี้เลยค่ะวนกลับมาข่าวแรกค่ะคุณผู้ชม
หมากคิมเพราะว่าเขาฮอตจริงค่ะติดโผล่มาด้วยนะคะ
จะงานเดี่ยวงานคู่บอกว่าปังไม่ไหวพระเอกหล่อละมุนอย่างหมากปรินค่ะ
ขายดีสุดคุณผู้ชมพรีเซนเตอร์เข้ามาไม่เคยขาดเลยค่ะ
ยิ่งหลังออร่าความหล่อเขาพุ่งปรี๊ดขนาดนี้
งานพรีเซนเตอร์หน้าจอเลยจ้ะ นี่เท่าที่นับดูนะคะโอ้โห
ถูกเรียกใช้บริการเยอะแยะมากมายจริงค่ะ
ส่วนหวานใจคิมเบอร์รี่ก็ไม่น้อยหน้านะจ๊ะ
สวยปังขนาดนี้นะคะหุ่นเป๊ะโอ้โห
คุณผู้ชมงานพรีเซอร์ทั้งเรื่องผิวเรื่องรูปร่าง
เทใจเลือกสาวคิมกันหมดเลยนะคุณผู้ชม
ต่างคนต่างปังนะคะแล้วก็เอามารวมกันโอ้โห

โดยเฉพาะนะคะใครที่คิดถึงผลงานละครคู่นะคะ
ก็ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าพรีเซนเตอร์คู่
คู่นี้แน่นจริงอะไรจริงค่ะอย่างน้อยฟาดไปแล้วนะคะ
สามแบรนด์ด้วยกันค่ะจนแฟนแห่แซวนะคะ

เก็บตังค์เพื่อจะไปแต่งงานเนี่ย
เก็บตังค์สร้างเรือนหอและถ่ายคู่กันขนาดนี้
เป็นการตอบแทนเหมือนกันนะเวลาดาราที่ดูแลตัวเองดีเนี่ยรูปร่างดีแล้วก็นิสัยน่ารักด้วยนะครับ
ผลงานก็มีอย่างต่อเนื่องนะคะแฟนคลับก็สนับสนุนกันยาวแน่นอนค่ะ